คำที่ตามมาคืออเจ้า

นี่ครับดันหนังละครไทยวิถีอเจ้าเทียบเคียงเกาหลี

อยากให้ละครไทยมีเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิต

รวมถึงเรื่องการแต่งชุดไทย
พอพูดถึงเรื่องแต่งชุดไทยเมื่อวานนี้เป็นรอบสื่อ

ซึ่งวันนี้จะเปิดอย่างเป็นทางการไปชมรถได้
แต่ที่คุณผู้ชมพอเข้าไปในงานเนี่ย
อาจจะมีบางอย่างแปลกตาไปกว่าปีอื่นสักนิดหนึ่ง
เพราะในทุกปีนอกจากไปชมรถแล้ว

อันนี้ต้องยอมรับ และสาวสวยก็จะใส่ชุดแบบโอ้โห
ยังไงคุณ อะไร อมึบอมับอะไรของคุณนะมึบอมับอันนะอันนี้ นั่นแหละ
คือก็จะเป็นชุดแบบสวยงามแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนะคะ

แบบนี้เลยค่ะยืนสวยกันทั้งเวทีแบบนี้
เขาบอกว่าทุกบูธพร้อมใจกันแต่งกายชุดไทย
ตามกระแสละครพีเรียสย้อนยุคเรื่อง

ถือว่าเป็นการสร้างสีสันในการเปิดตัวงาน
จัดขึ้นเริ่มวันนี้แล้วนะคะถึงแปดเมษายนที่เมืองทองธานี
ว่าปีนี้พริตตี้แต่ละค่ายสดใสเหมือนเดิม

โดยเฉพาะพริตตี้ไข้จากรถซูบารุ
หันมาแต่งชุดไทยย้อนยุคแบบนี้เลยนะคะ

ถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีงานมอเตอร์โชว์มาค่ะ
พริตตี้บอกว่าทีมในการแต่งตัว
ได้รับกระแสมาจากงานอุ่นไอรักหนึ่ง
และละครเรื่องบุภเพสันนิวาสนะคะ
ซึ่งนายจาตุรนโกมลมิตรรองประธานจัดงานมอเตอร์โชว

คงเป็นการเผยโฉมรถรถคอนเซ็ปต์ค่ะ

เป็นการเปิดเผยรถรุ่นใหม่ต่าง
และเปิดตัวรถยนต์รุ่นล่าสุด

ที่หลายค่ายรถต่างนำมาจัดแสดงภายในบูธของตัวเอง
โดยมีแบรนด์รถยนต์เข้าร่วมงานมากถึง สามสิบ กว่าแบรนด์
ค่ายรถจักรยานยนต์เข้าร่วมทั้งหมด สิบห้า แบรนด์
อกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือกับสมาคม
ผู้ประกอบการชิ้นส่วนอุปกรณ์ตกแต่ง
จากประเทศจีนมาร่วมงานเป็นครั้งแรกด้วย
คาดว่าจะมียอดจองภายในงานเพิ่มขึ้นนะคะเป็น สี่หมื่น คัน
จากปีที่แล้ว สามหมื่นเจ็ดพัน คัน
ส่วนภาพรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ปีนี้
ผู้จัดมองว่าจะมียอดขายในประเทศทั้งประเทศเนี่ยนะคะประมาณ แปดแสน คันด้วยกันค่ะ
แล้วก็เมื่อวานในช่วงบ่ายคุณโป๊ปไปร่วมเปิดงานด้วยนะ
โอ้โห คนกรี๊ดกันลั่นเลยนะฮะ เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นการร่วมรณรงค์เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัย
แล้วถ้าเราใส่ชุดไทยไปงานก็ได้สิ
ได้นะเพราะว่าพิตตี้สาวเขายังใส่เลยนะครับ